คุณกรนรงเดชคุกเข่าขอแต่งงาน

คุณเกรทเอสเนี่ยคือช่างภาพนะคะ

อยู่ในสตูดิโอที่สวยงาม
แล้วก็คุณกรขอเซอร์ไพรส์แต่งงานหลังจากคบกันมาสามปี
ซึ่งจริงแล้วคุณกรเคยแต่งงานไปแล้วนะคะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบห้านะคะคุณหนูเล็กเนี่ยค่ะ
ก็เป็นลูกสาวเจ้าของโรงแรมปั๊กในเลิศเก่านะคุณผู้ชม
แต่ตอนนั้นก็แต่งแป๊บเดียวก็หย่านะคะคุณผู้ชมค่ะ

ตอนนี้คุณกรก็ขอซีริต้าแต่งแล้วนะคะ
เขาบอกว่าศรีริต้ากับคุณกรเนี่ยไม่ได้ว่าคบกันปุบปับ
เพราะว่าสิบกว่าปีที่แล้วคู่นี้เขาเคยรู้จักกันมาก่อน
แล้วเหตุผลคนใดต่างคนก็ต่างไปมีทางของตัวเองกันไป
แล้วก็กลับมารีเทิร์นได้กลับมาคบกันด้วย
แล้วก็คราวนี้จะได้แต่งงานซึ่งก่อนจะไปงานแต่งค่ะ

ซึ่งเรานักข่าวยังไม่รู้ว่าเขาจะไปขอเซอร์ไพรส์แต่งงาน
ก็เลยถามถ่ายเรื่องที่นางไปเมืองคาน

ท่าจือปากท่าแบบว่า
หลายคนก็บอกมันจริตกระเทยหรือเปล่า

ไปฟังสัมภาษณ์เรื่องไปเมืองคานนะคะ
ก่อนที่จะไปฟังก่อนเรื่องงานแต่ง

มันแบบตื่นเต้นด้วยกดดันตัวเองด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงแล้วลิต้าพยายามทำทุกรูปทุกหน้าเลยนะคะ

เดี๋ยวก็ทำทุกอย่างเลยเพราะว่ากล้องเยอะมากเลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับกำลังใจแล้วก็ทุกคำติชมนะคะ

น้อยมากน้อยมาก
เราก็รู้สึกถึงความกดดันที่เรา
เราก็อยากทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด

แต่ละคนเราก็ทำหน้าที่ของเราทุกคนเต็มที่นะคะ
ฉันถึงว่าวันนี้ทำไมคุณทำผมสวยจังอาหารข้างซิ
พยายามจะเป็น ซิริ ต้า เผื่อจะมีใครมาคุกเข่าบ้าง อ๋อ ซีริ ต้า นี่เอง เออ
ขอสิบแอคแบบลิต้าตอนเมืองคานซิไปห้า
ไม่ไหวนะคะแต่ว่าที่เราหวานจริง
พอออกงานอีเวนต์เสร็จปุ๊บก็ไปขอแต่งงานกันเลยนะคะ